เชียงใหม่คุณผู้ชมครับรถตู้ทึบขึ้นเขาไปเอาพวกพืชผักผลไม้
ขาลงเบรกแตก พอเจอทางโค้งหลุดโค้งสิครับ
พุ่งไปลงข้างทางดูเหมือนจะไม่เสียหายเยอะใช่ไหม
แต่คนบนรถนะครับที่มากับรถ
พยายามกระโดดจะออกจากตัวรถอะปรากฏว่าพอออกไปรถมันลงร่องแล้วมันทับฮะ

เที่ยงนี่เองครับเที่ยงที่ผ่านมานี่เองเหตุเกิดบนถนนเทพเสด็จ
ตะบนป่าเมียงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะตู้ทึบสีขาวคันนี้
ตกอยู่ร่องน้ำข้างทางพบศพผู้เสียชีวิตถูกรถทับฮะ
ติดอยู่กับหินหนีบอยู่กับหินนั่นน่ะหินภูเขาน่ะ
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาทราบชื่อผู้ตายคือในดำอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีครับ
คือผู้ตายกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเดินทางมากับรถคันดังกล่าว
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นขากลับแล้วครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางลงเนินลาดชันนะฮะรถเกิดเบรกแตกครับ
ไม่สามารถจะหยุดรถได้ผู้ตายพยายามจะกระโดดออกจากตัวรถ
แล้วล้อรถคันนี้เสียหลักตกร่องน้ำใช่ไหมปรากฏว่าจังหวะนั้นนะครับ
คุณผู้ชมฮะผู้เสียชีวิตกำลังจะโดดออกจากรถพอดี
ทับครับ รถทับตัวเองไปไปทับกับหินอีกทีนึง
บติดอยู่แบบนั้นนะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ขับขี่
ในข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต
ส่วนผู้เสียชีวิตนะครับกู้ภัยนำศพส่งไปยังโรงพยาบาล
สะเก็ดเพื่อเก็บรักษาไว้ก่อนแล้วก็จะให้ญาติมารับไป
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
คือเหมือนกระโดดออกแล้วไม่พ้นรัศมีของรถที่ล้มลงไป
ก็ โดนรถทับพอดีนะคะ ครับ